มาดูเรื่องของวัยรุ่นกันหน่อยอืมไม่ทำอย่างอื่นเลยอาจารย์
ครับ วัยรุ่นหกคนค่ะไล่ถล่มอลิอยู่ในปั๊ม
ปั๊มน้ำมันมันเกิดบ่อยไหมคุณชอบไปไล่ถล่มกันตีกันอะไร

ระเบิดปิงปองเข้าไปอีกมีคนบาดเจ็บหนึ่งรายค่ะ

สภาพนี่คราบเลือดนะจ๊ะนี่ค่ะติดตามอยู่เนี่ยตรงกำแพงเนี่ย
นี่นะคะโอ้โหเยอะเลยตำรวจภูธรคูคตไปตรวจสอบหน่อย
วัยรุ่นไล่ทำร้ายกันอย่างที่บอกปลาระเบิดปิงปองกันด้วย
ปั๊มน้ำมันที่ไหนที่ตรงตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาปทุมธานี
ไปเจอกับผู้บาดเจ็บชื่อนายระพีพันธ์นะคะโอ้ยอายุสิบห้าปีเอง
มีบาดแผลถูกอาวุธมีดฟันที่ข้อศอกซ้ายเจ้าที่ปฐมพยาบาล
แล้วก็ส่งไปโรงพยาบาลประชาธิปัตย์นะคะโอ้โหเนี่ย
แล้วไปพังข้าวของเขาดูดิโอ้พังอย่างนั้นเลยอะ ครับ
ตรงกำแพงเขานะคะ นางสาวสิริจันทร์จุ้ยทองคำ
พี่คนนี้เขาเป็นพนักงานปั๊มน้ำมันบอกแบบนี้ก่อนเกิดเหตุอะ
ตัวผู้บาดเจ็บเนี่ยน้องวัยสิบห้าขี่เห็นขี่มอเตอร์ไซค์มานะ
สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมากับเพื่อนอีกสองคนเข้ามาในปั๊ม
หลังจากนั้นอ้าวหลังจากน้องคนนี้มาปุ๊บมีวัยรุ่นหกคน
มาด้วยมอเตอร์ไซค์อีกสามคันตามมาในปันตามมาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลง
เอามีดฟันรถจักรยานยนต์ของคนเจ็บแล้วฟันจนรถเขาเสียหาย
แล้วก็ฟันโดนตัวน้องคนนี้เขาด้วยหนึ่งในกลุ่มผู้บาดเจ็บมีการวิ่งไปซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำ
คู่อริที่มากันหกคนตามเข้าไปปาระเบิดปิงปองซ้ำเข้าไปอีกสองลูก
และเอามีดฟันประตูห้องน้ำพังอย่างที่เห็นของในปั๊มเนี่ยโอ้โหทรัพย์สินเขาเสียหายหมดนะคะ
และหลังจากนั้นแยกย้ายกันหลบหนีลองฟังพี่พนักงานปั๊มที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าดูเลยค่ะ

ดพบมีดพบอะไรกันไปแล้วเนี่ยเจอปุ๊บฟันปั๊บเจอปุ๊บปาระเบิดปั๊บตำรวจบอกเดี๋ยวตรวจสอบกล้อง
วงจรปิดไม่ยากไม่ยากเดี๋ยวไล่ไปเลย
ตามมาแน่นอนค่ะเดี๋ยวต้องเอามาเดิมเนินคดี
ดูดิในห้องน้ำเขาได้คราบเลือดเต็มไปหมดตรงกำแพงอะค่ะ
ต้องตามให้เจอตัวนะฮะ เช่นเดียวกันกับที่นครศรีธรรมราชก็ต้องตาม